ที่เขาสืบทราบมาว่าจะมีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ลักลอบเข้ามาในพื้นที่เพื่อเตรียมมาก่อเหตุร้าย
ก็เลยมีการไปสกัดกั้นแล้วทำให้มีการปะทะกัน
ชมครับณสุดท้ายมีการวิสามันคนร้าย
เสียชีวิตไปหนึ่งศพด้วยกันนะครับ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง

แล้วก็ตำรวจมีการไปสกัดกั้น

แล้วก็อำเภอเทพาที่สงขรานะครับ
หนึ่งในนั้นครับที่บริเวณชายหาดสกอมในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเกาะสบ้าอำเภอเทพา
เจ้าหน้าที่ได้ทำการวิสามันคนร้ายเป็นหนึ่งศพ
ทราบชื่อคือนายอุสมันแจ๊มิงอายุสามสิบเก้าปีครับ
มีหมายจับปวิอาญาติดตัวแล้วก็เป็นแก่นำระดับปฏิบัติการทำหน้าที่ส่งกำลังบำรุง
รับผิดชอบในการก่อเหตุในพื้นที่สี่อำเภอของชายแดนสงขราด้วยนะครับ
ก็มีข้อมูลมากพอสมควรแล้วก็สามารถที่จะสกัดจับเอาไว้ได้
รวมทั้งเก็บหลักฐานก่อนที่จะนำศพไปส่งโรงพยาบาลเทพา
และประสานญาติไปรับศพเพื่อไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
ส่วนวันนี้ครับเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจเก็บหลักฐาน
ที่บริเวณจุดที่มีการประทะกันอีกครั้ง
พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยในพื้นที่
ให้ยกระดับมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
เพราะว่าคาดว่าจะมีการเข้ามาเคลื่อนไหว
ในพื้นที่ของแก่นำก่อความไม่สงบอีกครั้งด้วยนะครับ
อาจจะมีแผนในการก่อเหตุความรุนแรงได้
ในพื้นที่สี่อำเภอชะแดนของสงขรา
ทั้งจนะเทพานาทวีแล้วก็อำเภอสบาย้อยนะครับ
รวมทั้งได้มีการจัดกำลังไล่ล่าแก่นำอีกสี่คน

ขณะปะทะกันนะฮะประกอบไปด้วย

ก็คนร้ายเริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่ด้วย